คุณเคยเจอฝอยขัดหม้อไหม จริงเหรอ?เฮ้ยเคยเคยเคย
เคยเคยไปกินอาหารอยู่ที่หนึ่งแล้วมันมีแบบเนี่ยปนมาด้วย

ไปซื้อจ้อปูมาแล้วดูสิ่งที่มันอยู่ในจ้อปู แล้วไม่ได้มาเป็นเส้นสองเส้นนะคะ
มันมาเยอะเหรอ โอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหวผมเจอเส้นเดียว มาเป็นก้อนอะคุณดูรูปสิเนี่ย
วันนั้นก็คือหยุดกินเลย อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เส้นนะคะเห็นไหมมาเป็นก้อนเลย
คือไม่รู้ว่าสอดไส้มาหรือเพิ่มน้ำหนักเหรอหรือยังไงคือก็ไม่รู้ไง
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าฟ้าสกาวฟ้านะคะก็โพสต์รูปภาพและข้อความเตือนภัยเขียนเอาไว้บอกว่าเนี่ยคุณเห็นไหม
มันไม่ได้มาเป็นเส้น เฮ้ย ชัดเจนไหมคะเขียนเลยบอกว่าเตือนกินอะไรควรดูดี
ไม่งั้นจะเจอจ้อปูแบบนี้ทำมาได้ยังไงถ้าแม่ไม่สังเกตคือกินไปจะเป็นยังไง
มีฝอยขัดหม้ออยู่ในจอความสะอาดในการทำไม่มีโอ้อันนี้มันยิ่งกว่าเรื่องของความสะอาดอีกอะ
อันนี้น่ากลัวไปอะ คืออันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงว่าตั้งใจยัดไส้มาหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเราก็ติดตามไปดูข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะลงพื้นที่ที่อำเภอประจันตคาม
พูดคุยกับนางวันเพ็ญกิ่งมริดวัยห้าสิบสี่ปี คนที่ซื้อจ้อปูมากับมือเลยค่ะ
เล่าบอกว่าไปซื้อจ้อปูยี่ห้อหนึ่งจากตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์ในตัวเมืองปราจีนบุรี
ซื้อมาเช้าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเอาแกะถุงจ้อปูเลย

หอยขัดหม้อนี่มาทั้งก้อนเลยค่ะไม่ได้มาเป็นเส้นแบบว่า

ยี่ห้อด้วยเห็นไหมเนี่ย เออเราไม่พูดแล้วกันนะว่ายี่ห้ออะไรนะ

ไอ้ที่เหลืออยู่ในประมาณสิบกว่าแท่งที่ยังอยู่ในถุงอะ

เธอก็สงสัยนะว่ามันเข้าไปอยู่ได้ยังไงอะ

แล้วมันก็ชิ้นใหญ่เกินกว่าที่จะบอกว่ามองไม่เห็นด้วย
บอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละจะเอาจ้อปูทั้งหมดที่ซื้อเนี่ย
ไปให้เจ้าของร้านดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทวงถามไปที่ใครบริษัทนะ
ถ้าเห็นโลโก้แล้วนะคะว่าเป็นจ้อปูของบริษัทไหน
น่าจะต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่
คือถ้ามันบังเอิญตกหรือว่ามันมีเศษ

กับข้าวมันควรจะเป็นแค่ชิ้นสองชิ้นเส้นสองเส้นแต่นี่คือมาเป็นก้อน
มาเป็นก้อนอย่างนี้เลยมาเป็นก้อนคนทำไม่เห็นได้ยังไงอะนะครับนะฮะ